จำได้นะฮะกรณีที่กรมการปกครอง
เขานำกำลังไปบุกตรวจร้านคาราโอเกะที่จังหวัดเลย
และปรากฏว่าพบว่ามีการค้าประเวณีหญิงสาวชาวลาว
ที่เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเข้าไปถามว่าหนูอายุเท่าไหร่แล้ว

ตอนหลังก็ยอมรับว่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ

ก็เจ้าหน้าที่มีข้อมูลย้อนหลัง
พบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์เป็นจำนวนมากครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษในที่ประชุมคณะอนุกรรมการ
ติดตามการดำเนินการทางวินัย

เพื่อหาแนวทางควบคุมเจ้าหน้าที่ของรัฐ

ทั้งคดีอาญาและลงโทษทางวินัย
ซึ่งจากการรวบรวมข้อมูลณปัจจุบัน
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหลักฐานชัดเจน
เข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ทั้งสิ้นถึงห้าสิบราย

จะเร่งสร้างระบบฐานข้อมูลกลางของผู้กระทำความผิด
เพื่อความแม่นยำของข้อมูล และก็ลดขั้นตอนการทำงานให้รวดเร็วขึ้นครับ
ซึ่งที่ประชุมได้รายงานความคืบหน้าเรื่องการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีค้ามนุษย์ในรูปแบบค้าประเวณี
ภายในร้านคาราโอเกะทั้งสามร้านที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ได้เข้าไปจับกลุ่มเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ทั้งสามล้านที่ทางฝ่ายปกครองได้ดำเนินการตรวจค้นจับกลุ่ม
แล้วก็ ฝ่ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดย ภูธรจังหวัดเลยเนี่ย
ได้ทำการสอบสวนเนี่ยทั้งสามล้านแล้วก็มีผู้ต้องหารวมแล้วตอนนี้ประมาณหกราย
นะครับ ก็มีความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ
ส่วนของการขยายผลไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ทางปปทเองก็ได้ร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อีกประมาณตอนนี้สามรายนะครับที่ที่ชัดเจน
ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการดำเนินการ
ทางฝ่าย จังหวัดเลยเองก็กำลังดำเนินการเหมือนกัน

เมื่อข้อมูลเข้ามาที่คณะอนุกรรมการชุดนี้แล้วเนี่ย

ส่วนความคืบหน้าคดีของร้านคาราโอเกะทั้งสามร้าน
ภูเรือจังหวัดเลยที่ให้เด็กสาวชาวลาว
อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีค้าประเวณีนั้นนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรภูเรือในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ก็ได้ดำเนินการสอบปากคำด้วยตัวเอง
ผู้ต้องหาแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
ซึ่งผู้มนวยการฝ่ายสืบสวนองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์
กล่าวว่ารู้สึกพอใจที่พนักงานสอบสวนทำงานอย่างเต็มที่
คดีนั้นมีความคืบหน้าไปมากครับ